ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะช่วงตีห้าเช้ามืดเลย
มีรถจักรยานยนต์วัยรุ่นซ้อนสามกันมา แล้วก็ขี่มาตีคู่กับอีกคันหนึ่ง อืม
คือขี่กันมาเร็วด้วยปรากฏว่าเสียหลักเสียชีวิตสามคนเลยนะคะ
เสียชีวิตทั้งสามศพมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยนะคะ
คือรถจักรยานยนต์ตีคู่กันมาสองคัน นี่แล้วคันที่เสียหลักล้มลงไปเขาซ้อนสามกันมา
แล้วคือพอล้มลงไปเนี่ยค่ะไปชนกับต้นไม้
ริมทางแล้วก็ที่บริเวณทางเท้าด้วยนะคะ นี่นะคะ
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสกันทั้งสามคนแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
เมื่อช่วงตีห้าที่ผ่านมาตำรวจสนดุสิตได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
ที่บริเวณถนนเศรษฐศิริ แขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิต
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สภาพคือล้อหน้าคดงอเลยค่ะพลิกคว่ำอยู่บนถนนเลนซ้าย
ห่างออกไปร้อยเมตรพบผู้เสียชีวิตสามคนนะคะเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเยาวชน อายุแค่สิบสี่ปีค่ะ
สภาพศพคือกระโหลกศีรษะแตกทั้งสามคนเลย นอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นถนน
จากการสอบถามเพื่อนที่มาด้วยกันให้การว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ที่บ้านของหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั่นแหละเพื่อนก็โทรบอกว่า
ให้ขี่รถพาแฟนไปส่งที่บ้านหน่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน
ก็เลยขี่ตามหลังมารถของผู้เสียชีวิตก็เลยมากันสามคน
เป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองคนขี่เป็นผู้หญิงนะคะชื่อนุ๊ก
คนซ้อนที่อยู่ตรงกลางอะชื่อกัน คนซ้อนที่อยู่หลังสุด
เป็นผู้ชายชื่อเจ้าสัว รถสองคันที่ขี่ตีคู่กันมานะคะ
ก็มีเพื่อนคนนี้แหละที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่และทีมข่าวที่ชื่อว่าโอม
เป็นคนขี่คนซ้อนชื่อว่านายจา เขาเล่าให้ฟังว่าระหว่างทางเนี่ยค่ะ
ก็เห็นว่าทางฝั่งของผู้เสียชีวิตเขาขี่เร็วก็ตะโกนบอกแล้ว
ตะโกนเตือนเพื่อนแล้วว่าขี่ช้าแต่เหมือนกับเพื่อนบิดแรงขึ้นและเร็วขึ้น
จนเสียหลักพุ่งชนขอบทางและเสียชีวิตกันสามคนเลยอะค่ะ เขาโทรเฟซมาเขาบอกว่าให้ให้พาพาไปส่งบ้านหน่อย เพราะว่า ไม่รู้เขาไม่ได้บอกแต่ว่าเขาเขาเป็นผู้หญิงนี่ไงผมก็เลยขี่ตามมา ใช่ครับเขาขับมาไวครับ ใช่ ชนอย่างเงี้ยเขาก็ล้มเลย ส่งส่งแถวไหน อ๋อคือคือขับมาไวใช่ไหม แล้วก็เสียหลักชนฟุตบาท แล้วก็ล้มเลย คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ให้ฟังว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะโอ้โห ยังเห็นเศษมันสมองกองอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้อยู่เลย
คือทางญาติของเด็กทั้งสามคนที่เสียชีวิตก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลจุฬา
แล้วก็มาเชิญดวงวิญญาณในจุดเกิดเหตุ บรรยากาศคือมันเศร้ามากนะคะ
เพราะว่าทั้งสามศพคืออายุแค่สิบสี่ทีนี้ค่ะญาติญาติก็บอกว่า
พอดูจากคลิปวงจรปิด ก็ต้องทำใจว่านี่คืออุบัติเหตุ
ก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะคะ
น้องก็อย่าเล่นกับผมก็หัวเราะกันปกติอย่าเล่นกันอยู่ครับ
แล้วพอผมเข้าห้องไปสักพักหนึ่งก็มีเสียงขวดหรือแก้วเนี่ย
ในห้องน้องหล่นหล่นมาแตก
ผมก็คิดว่าเออมานั่งเล่นกันอาจจะชนกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
ผมก็นอนนอนตามปกติ

เขาเคยไปทีนึงนี่คือครั้งที่สอง
แต่ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตแบบนี้

เกิดชาติหน้าชั้นใดให้เกิดมาเป็นลูกแม่อีก

เตือนตลอดเตือนตลอดเรื่องเรื่องรถเรื่องอะไรก็เหมือนกันเตือนตลอด
แม่รักหนูนะลูก รักที่สุด
คือทางตำรวจสนดุสิตบอกว่าก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
มันชัดเจนว่าคืออุบัติเหตุแล้วก็ไม่มีคู่กรณีนะคะ ครับ
ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรกับใคร
เนี่ยฮะจังหวะมาแล้วก็ครูดไปเลย